ใครจะไปเบิกเงินเยอะที่ธนาคารตรวจนับให้ดีว่าข้างในเป็นปึ้ง

เจ้าของลานทรายที่เชียงใหม่เขาไปเบิกเงินค่อนข้างเยอะจากธนาคาร
แต่ปรากฏว่าเบิกมาสี่แสนเอ๊ะทำไมมันมีแบงค์ร้อยยัดไส้มาสองใบล่ะ
เอ๊ะฉันเบิกแบงค์พันเป็นปึ๊งเอาแบงค์ร้อยมาจากไหนล่ะ
แล้วพอเข้าเครื่องนับมันก็จะครบถูกไหม
อ๋อเพราะว่าเครื่องนับที่เขาปั่นแบงค์ที่เราว่าเนี่ยเขาก็จะ นับเป็นจำนวน
นะฮะก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแต่ล่าสุดเขาบอกว่าเคลียร์กันแล้วนะครับ
บเบิกเงินหนึ่งแสนได้มา เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ฝากเตือนนะครับเบิกเงินจำนวนใบครบหนึ่งร้อยใบแต่จำนวนตัวเลขอาจจะไม่ครบ
ผู้โพสต์ก็คือคุณก้อยอายุสามสิบปีนะฮะอาชีพเป็นเจ้าของลานทราย
อยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่า
เขาอะนะไปธนาคาร ไปเบิกเงินมานะธนาคารอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะฮะ ค่ะ
เบิกเงินสดรวมทั้งหมดสี่แสนอะพนักงานก็ทำการนับฉบับละ
หนึ่งพันนะมันก็จะเป็นมัดสี่มัดมัดละแสนแสนแสนแสนใส่เครื่องนับ
เพื่อให้คุณก้อยตรวจสอบว่าอ้าวมัดนี้หนึ่งร้อยใบ
ใบหนึ่งร้อยใบอะไรก็ว่ากันไปซึ่งเครื่องก็นับครบถ้วนทั้งหมดสี่มัดนะครับ
คุณก้อยขอให้พนักงานนำเงินใส่ซองสีน้ำตาล
แล้วก็นำเงินนี้ไปชำระหนี้ต่อที่บริษัทลิสซิ่งแห่งหนึ่ง
แต่พนักงานกลับบอกว่าคุณก้อยคะเงินไม่ครบ
ทำไมมันมีแบงค์ร้อยมาสองใบมาสอดไส้อยู่ในปึกแบงค์พันล่ะ นะฮะอ้าวจ

กลับไปธนาคารที่เบิกมา
ให้กับพนักงานตรวจสอบโดยมีผู้จัดการของธนาคารเป็นคนรับเรื่อง
สอบถามว่าทำไมมันมีการสอดไส้แบงค์ร้อยมาในปึกแบงค์พันธุ์ได้หรือไม่
ซึ่งคุณก้อยยืนยันว่าไม่ได้สัมผัสเงินในซองเลย
เพราะใส่ซองปุ๊บเอาซองนั้นไปยื่นให้กับลิสซิ่งเลย
แล้วให้ธนาคารไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนหลัง
แล้วสุดท้ายธนาคารก็เคลียร์ให้โดยการคืนเงินให้มา
เป็นอีก สองพัน ก็ครบเป็น สี่แสน เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อืม อาจจะนับเงินอาจ
เอาคืนให้อยู่ค่ะ ไม่ได้ติดใจอะไรกันค่ะก็ขอโทษอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ คือเรื่องนี้อาจจะเป็นความผิดพลาดในขั้นตอนของการนับเงิน

ที่อาจจะมีการนับแบงค์ร้อยผสมไม่ได้ปึ้งแบงค์พัน
แล้วก็นับรวมไปใส่ไว้ในปึ๊งว่าเป็นแสนแสนแสนเนี่ย
อันนี้ขั้นตอนเนี่ยธนาคารก็ต้องไปสอบสวนกันเองว่า

หรือว่าพนักงานเขาทำอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าคุณก้อยเองมาโพสต์เป็นอุทาหรณ์ว่า
โอเคคุณไปเบิกเงินเครื่องมันนับเนี่ยร้อยใบมันครบ
แต่ยอดเงินมันไม่ใช่พันมันคือแบงค์ร้อย
คุณต้องนับดูให้ดีว่าข้างในมีการสอดแทรกหรือเปล่า
ใช่แต่เดี๋ยวนี้พนักงานธนาคารหลายๆธนาคาร

หลังจากนั้นค่อยไปปั่นเครื่องให้กับลูกค้าได้ดูอีกทีหนึ่ง